เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปยังไงมายังไงแล้ว
ถึงไปเห็นไอ้ช่องลับด้านหลังข้างหลังโรงแรม
ก็คือผมไปดูกล้องวงจรปิดที่คัชเชียร์
ผมมองดูแล้วมันข้างหน้ามันปกติหมด
ก็คือรถวิ่งเข้าวิ่งออก

ครับผมคนเดินคนก็ไม่มีเดิน ครับ
ครับผมผมก็มองดูสักพักผมว่า

ถามว่าถ้าเปิดประตูข้างหน้า
มันต้องดังก็แก๊กแล้วผมล็อกโซ่

ผมก็เอ๊ะใจผมก็เลยเดินมาไปคนเดียวเลย
ผมก็ว่าไอ้ข้างล่างมันเป็นช่องอะไร

เพราะถ้าดูจากด้านในห้องเราเนี่ยมันไม่มีหน้าต่างตรงไหนอีกแล้ว
ใช่ ครับผม ใช่ ระเบียงก็ไม่มี มันมีแต่ประตูประตูเข้าออกหลัก ซึ่งเราล็อกเรียบร้อยทุกอย่าง พอไปข้างหลังนอกจากเจอกระเป๋าเมียแล้ว ใช่ครับผม ใช่
เจอช่องนี้ อันนี้คืออันไหนคือห้องใคร ใช่ครับผม ห้องแรก ของผมจะอยู่ริมสุดนู้นเลยครับ อ่า
คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยจะมีอย่างนี้ทุกห้องใช่ไหม แล้วตอนที่ไปดูเนี่ยมันปิดอยู่หรือมันหรือมันเปิดอยู่ ใช่ค่ะ ใช่ครับผม
มันปิด ครับผม มันก็ปิดอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้
พี่เจี๊ยบอ่าพี่โยก็งงว่าเอ๊ะเฮ้ยใช่มันคืออะไรใช่
ผมก็เลยถามพวกยาม ผมเจอกระเป๋าแล้วผมตะโกนบอกแฟนผม เพราะยามไปด้วย
ว่าเจี๊ยบ กระเป๋า เราอยู่ นี่ อ่า อืมนี่นี่นี่ภาพ ภาพนี้จะเห็นชัดเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยภาพนี้ อ่า
อันนี้คือ อันนี้ห้องพี่ปอที่เขานอน อันนี้มองมองเข้าไปจากด้านหน้าห้องใช่ไหม ใช่ครับผม
แล้วเห็นข้างหลังนู้นไกลที่มีแสงแสง
ครับ ใช่ครับผม ใช่ อันนั้นคือคือกระจก อ่าเราคิดว่าเป็นกระจก

ผมก็ถามว่าแล้วมันเป็นยังไงช่องเมียน้อยลมเมียหลวง
เขาบอกว่าเวลาผู้ชายพากิ๊กมาอ่า

แล้วเขารู้ว่าเมียล่วงตามมาอย่างนี้
เขาจะรีบวิ่งไปเปิดประตูข้างหลังให้เมีย

แล้วพอปิดปึ้ง ถ้าเมียหลวงเข้ามาในห้องปุ๊บมันก็ ครับ
เอ้า กระจกเงา ไม่มีอะไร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

เข้าไปในห้องไม่เจอใครเลย ไอ้ช่องเนี้ย ครับ

วิธีการก็คือถอดกรอนจากข้างนอก ใช่

แล้วพอถอดกรอนออกมาปุ๊บเขาไงผลักเข้า

เปิดเปิดปลดก่อนได้แต่ก็ดันไปก็ไม่มีเสียงอะไรเลย
มีลูกยางรอง มีลูกยางข้างในรองตรงกระจก มีลูกยางรอง
ไม่ฝืดไม่เอี๊ยดไม่ ไม่เอี๊ยดเลยครับ
แต่อันนี้มันช่องใหญ่อะตัวคนเนี่ยผ่านได้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม สบายเหยียบเหยียบไอ้ตู้แอร์คือขึ้นข้ามสบายเลย

ว่าคุณปอเขารู้เรื่องช่องลับตอนไหน
คุณปอครับคุณปอ คุณปอรู้เรื่องช่องลับตอนไหนฮะช่องลับ เมียน้อย พร้อมๆกันเลย ครับ พี่โยพี่เจี๊ยบเลยครับ พี่เจี๊ยบเลย
อึ้งเลยไหมอึ้งเลยไหม
ผมไปนอนมาทั่วประเทศแล้วผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับ เออยืนยันว่า
ทางหน้า ทางหน้าห้องเราเราก็ล็อกของเราอย่างดีประตูหลัก
เรียบร้อยครับคล้องทรงคล้องโซ่ล็อกกงล็อกกรเรียบร้อยหมดครับ
คิดว่ายังไงน่าจะเข้าทางช่องนี้แน่นอน
แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์

ตอนมันเข้ามาแสดงว่ามันย่องเบามากเลยนะมันไม่ได้ยินเลยเหรอฮะคือไม่
ผมคาดการณ์ว่าจะโดนยาด้วยผมนี่ครับโดนลมยา
อาจจะมียายาอาจจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับ อ๋อเหรอ

ลูกก็ยังไม่ร้องเลย มันเป็นไปไม่ได้อะครับ แล้ว
แล้วมัน ได้ไปตรวจร่างกายกันไหมฮะ
หลังจากเกิดเหตุว่าเออมันมีสารแปลกปลอมอะไรอะไรพวกนี้เข้าไปอยู่ในร่างกายแล้ว ก็ไม่เห็น ทางทาง
ก็ไม่เห็นทางตำรวจเขาจะว่าไงนะผมก็บอกเขาไปแล้ว
แต่ตอนที่เขามาเก็บหลักฐานเก็บอะไรทีแรก

มันผิด ผิดปกติมากครับ
ไม่มีใครลุกรู้สึกตัวเลย

เราสั่งอาหารดื่มหรือน้ำดื่มหรือว่า

ไม่ไม่ผมไม่ได้กินอะไรของทางรีสอร์ทเลยครับ ครับ

ผมคิดนี่อันนี้ผมคิดความคิดผมนะครับ

ช่องระบายอากาศก็อยู่ใต้แอร์พอดี

แกจะมาตกทางผมกับครอบครัวผมนอนพอดีครับ
คือทางห้องของพี่โยกับพี่เจี๊ยบเนี่ย
เขาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอลอะไรเลยเขาบอกนะฮะ
คืนนั้นคุณปอล่ะฮะไปไปกินข้าวกับเพื่อน
ไม่ผมนั่งอยู่บ้านน้องครับแล้วก็มีเพื่อนมาหา
ผมก็ดื่มไปนิดหน่อยครับเพราะผมมีลูกมาด้วยดื่มเยอะไม่ได้ครับ
ซึ่งยังไงซะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยินอย่างน้อย
ภรรยาเราอยู่มันภรรยาเราก็ต้องได้ยิน อะไรบ้าง ตื่น แน่นอน
ผมนับแก้วเลยผมดื่มประมาณไม่เกินสามแก้วครับเหล้า
ทำไมสองคนอ่าสองห้องนี้ผู้ใหญ่สี่คน
ครับ ของผมไม่ได้คำตอบนะฝั่งผม เอาทางคุณปอก่อนเอาทางคุณปอก่อน ไม่ไม่มีคำตอบครับเขาไม่เคยโทรมาหาผมเลยครับแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่เกิดเหตุได้คุยไหมฮะกับเจ้าของโรงแรม ผมคุยตอนที่ผมอยู่วันที่หลังจากเกิดเรื่องประมาณวันสองวันแล้ว
คุยขอเคลียร์เขาแล้ว เขาก็ไม่รับผิดชอบใดๆก็นั่นแหละเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้คุยกับเขาโทรมาไม่มีครับไม่เคยโทรมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตาม
ทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ